คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้หน่อยค่ะ
อันนี้เป็นข่าวที่เราอ่านบ่อย

เพราะว่าเอาจริงหนึ่งนาทีก็มีค่ากับชีวิตที่อยู่ในรถนะคะ

เกิดอีกแล้วแช่ขวาไม่ยอมไปไหนเลยแม้จะเตือนยังไงก็ตาม
เดี๋ยวดูคลิปค่ะ ฉุกเฉินครับ

คนไข้ฉุกเฉินครับชิดซ้ายด้วยครับ

โอ้โหเนี่ยเนี่ย

ทั้งที่เขาก็ประกาศแล้วให้ชิดซ้ายครับชิด

คุณผู้ชมคะเวลาเกิดเหตุการณ์แบบนี้
การที่รถกู้ชีพกู้ภัยจะเข้าเลนซ้ายเลนขวาเนี่ย

พอเจอแรงเหวี่ยงแล้วอาการหนักอยู่แล้ว
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อสิบแปดมีนาคมที่ผ่านมา
ที่ยะโสธรเนี่ยนะคะเขาได้รับแจ้งว่ามีผู้ป่วยฉุกเฉินเลย

อยู่ในพื้นที่ตำบลดงแคนใหญ่
ทีนี้เขาก็เอารถกู้ชีพกู้ภัยมารับผู้ป่วย

มีอาการแน่นหน้าอกหายใจไม่สะดวก
ทีนี้ก็เร่งนำส่งโดยใช้เส้นทางถนนแจ้งสนิท
อุบลยะโสธรแล้วระหว่างทางเนี่ย
เก๋งมัสด้าแดงคันนี้เขาขี่อยู่ช่องด้านหน้านะ
อยู่ด้านขวารถพยาบาลเองอะ
ก็เปิดไซเรนเปิดสัญญาณไฟเปิดทุกอย่างแล้ว
แล้วก็ประกาศแจ้งเตือนอีกว่ามีผู้ป่วยฉุกเฉินอยู่
ให้ทางหน่อยแต่รถเก๋งแดงคันนี้เขาขับแช่
ไม่ให้ทางรถพยาบาลสามกิโลค่ะคุณผู้ชม
สุดท้ายเนี่ยกู้ภัยเขาแซงซ้าย
เพื่อเร่งนำตัวผู้ป่วยไปโรงพยาบาลคำเขื่อนแก้ว
เพื่อรักษาตัวแต่เอ๊ะตอนแซงเหมือนกับกระจกหน้า
คุณสืบสกุลช่วยดูหน่อยว่ากระจกหน้ารถฝั่งคนนั่งเขาเปิดอยู่หรือเปล่า
ตอนที่แซงอยู่เลยงงว่าเอ๊ะแปลว่าคนขับจะได้ยินใช่ไหม
จะได้เห็นใช่ไหมหรือว่าคนขับต้องการที่จะบอกอะไรหรือเปล่าเนี่ย
คุณผู้ชมดูจังหวะนี้นะคะจังหวะจังหวะนี้เนี่ย เปิดหรือเปล่า
ด้านหน้าเขาเปิดไว้นะฮะหรือต้องการจะพูดคุยกับคนขับรถฉุกเฉิน
จะคุยทำไม หรือยังไง เนี่ยนี่นี่นี่ใช่ไหม
ทีนี้ค่ะกู้ภัยคำเขื่อนแก้วเนี่ยนะคะเขาฝากย้ำเตือนว่าอยากเตือนไปที่ผู้ใช้รถใช้ถนนทุกคนเลย
ถ้าเกิดคุณไม่ยอมให้ทางเนี่ยอาจทำให้ผู้ป่วยบนรถเนี่ย
โคม่าเสียชีวิตระหว่างนำส่งก็ได้นะอยากให้มีน้ำใจกันหน่อย
อะแต่นี่ก็เอาจริงก็เห็นภาพนะหลังจากนี้เนี่ยดิฉันว่าน่าจะตามเจอ
อยากฟังเหตุผลเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นถึงไม่ยอมหลีกทางให้กับกู้ชีพกู้ภัยนะคะ